ห้าสิบห้า ล้านคนข้อมูลคนไทย ถูกเปิดเผยนะครับ
แล้วถูกขู่ด้วยว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเผย
จะมีการเอาไปใช้ประโยชน์
คนที่มีข้อมูลว่าเขาแฮ็กข้อมูลไปมอบตัวแล้ว
เป็นจ่าสิบโทฮะจ่าสิบโทเขาบอกเขาไม่ได้โจรกรรมเองนะ
เขาไปซื้อต่อมาอีกทีนะครับจ่าสิบโทคนไหนนี่
เรามีลูกศรแดงชี้นำสายตาท่านไว้ จ่าสิบโทเขมรัฐบุญช่วยนะครับ
เขาเป็นทหารสังกัดกรมการขนส่งทหารบกนะครับ
มอบตัวกับกองประชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าสอทหลังจากนายทหารพระธรรมนูญนะครับ
พาเข้าพบผู้บัญชาการสอทกรณีถูกออกหมายจับในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล นะครับ
ฐานอะไรฐานใช้ชื่อบัญชีนายเนียนะแสดงข้อมูลและภาพและระบุข้อความโดยอ้างว่า
ได้นำข้อมูลส่วนบุคคลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านรายชื่อจากหน่วยงานรัฐ
เตรียมจะเผยแพร่กำหนดเวลาไว้ตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาแล้ว
กระทั่งเจ้าหน้าที่สืบสวนเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวครับ จากการสังเกตพบว่าจ่าสิบโทเขมรัตน์นี่
เขาเครียดมากนะครับเครียดจนเห็นได้ชัด ตำรวจสอบสวนนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ร่วมฟังการสอบสวนในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลระบบดิจิทัลโดยตรง
หลังจากสอบปากคำเสร็จสิ้นนะครับ ผู้บัญชาการสอท แล้วก็รัฐมนตรี ดี อี เอส นะครับ

เปิดเผยบอกว่า จ่าสิบโทเขมรัฐเนี่ย ปฏิเสธในกรณี การ โจรกรรมข้อมูล เขาซื้อข้อมูลมา แล้วเขา เขาก็ทดลองว่าเอ้ตัว เขาเนี่ย
แต่ อ้างว่า ไป ซื้อต่อมา จาก เว็บไซต์ที่มี ฐานข้อมูล บุคคลทั่วไป อีก ทีนึง ตัวเขาเนี่ย มีรายชื่อที่ ที่ เว็บเนี่ย บีสฟอรัม เนี่ย ม
ซื้อมาแปดล้านรายชื่อในราคา แปดพัน บาทครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งแจ้งว่ามีข้อมูลของบุคคลทั้งหมดจึงลองค้นหาข้อมูลด้วยตัวเขาเองและพบว่า
เว็บนี้มีข้อมูลของเขาจึงโพสต์แจ้งเตือนไปยังคนรู้จัก
แต่กลับไม่ได้รับความสนใจจึงติดต่อขอซื้อข้อมูลจากคนนะครับ
ของคนมีชื่อเสียงนะครับเลือกข้อมูลของคนมีชื่อเสียงจากเว็บดังกล่าว
แล้วนำไปโพสต์แล้วก็ส่งข้อความส่วนเว็บดังกล่าวจะเอาข้อมูลมาอย่างไร
เขาบอกเขาไม่รู้ฮะ
เบื้องต้นนะเบื้องต้นเบื้องต้นก็คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้แฮ็ก
แต่เขาซื้อข้อมูลมา เขาซื้อข้อมูลมาแล้วเขาเขาก็ทดลองว่า
ตัวเขาเนี่ยตัวเขาเนี่ยมีรายชื่อที่ที่เว็บเนี่ย
เขาเลยติดต่อซื้อมาเขาเลยเอารายชื่อที่เขาซื้อมาเนี่ย
คราวนี้ปังใหญ่เลยเขาตกใจเหมือนกันนะครับ
แต่เขาเขารับว่าเขาเป็นคนที่ที่ส่งข้อความไปเอง

จากคำให้การของจ่าสิบโทเขมรัฐ
ว่ามันจริงหรือเปล่าที่พูดมาเนี่ยนะครับ
นอกจากนี้ยังสืบสวนสอบสวนแฟนสาวของจ่าสิบโท

ส่วนกรณีข้อมูลที่หลุดออกมานั้นนะครับจะ ตรวจสอบ ไปยังเว็บดังกล่าวคืออันนี้มันมันยังไม่ยื
นำข้อมูลคนไทยมาได้อย่างไรและเตรียมดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
ส่วนการดำเนินคดีกับจ่าสิบโทเขมรัฐนี้
หรือว่า พี ดี พี เอ นั่นแหละครับคุณผู้ชมส่วนกรณีการกระทำดังกล่าว
เชื่อมโยงไปยังกลุ่มการเมืองหรือไม่
บอกว่ายังไม่มีหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึงครับ
ล่าสุดครับล่าสุดตำรวจสอทคุมตัวจ่าสิบ
เขมรัฐเข้าตรวจค้นห้องพักเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมเบื้องต้น
เจ้าตัวเปิดเผยถึงเจตนาที่นะครับก่อเหตุแบบนี้
เขาบอกมีสาม สามส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง ต้องการประกาศขายข้อมูล สอง
พอไม่มีคนสนใจก็เลยเผยแพร่เชิงคมครู
พยายามเบี่ยงเบนไม่ถูกตามตัวโดยการสร้างปมทางการเมืองครับ
อุปกรณ์เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต
บ่งชี้ว่าจ่าสิบโทเป็นคนสนใจระบบไอทีและมีความเชี่ยวชาญครับ
ทั้งนี้นะครับทางตำรวจบอกว่าจ่าสิบโทนะครับเขมรัฐเนี่ยก่อเหตุจากห้องพักของตัวเขาเอง
ขณะนี้ยังไม่พบข้อมูลนะครับคนที่ร่วมมือ ร่วมมือด้วย

มีเพียงเส้นทางการเงินของแฟนสาวที่พบว่า